ในช่างอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะน้อยใจพันรยาค่ะ
ที่ชอบจะต่อว่านะคะว่าดื่มเหล้าเป็นประจำ

ไปผูกคอตัวเองเสียชีวิตภายในรถนะคะ
ด้วยเข็มขัดนิรภัยค่ะ
ตำรวจนครบันดอนเมืองนะคะเดินทางไปตรวจสอบ
คือไปพบรถคันนี้จอดอยู่ที่กลางซอยนะคะ
ซอยนี้ชื่อว่าซอยช่างอากาศอุทิศสาม
แถวหลังสำนักงานเขตดอนเมืองค่ะ
รถคันนี้ถูกจอดทิ้งไว้นะคะ

เจ้าหน้าที่ก็พยายามเปิดประตูออกมาดู

มีศพของนายประวิทย์นวรัฐอายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
เป็นคนขับรถของบริษัทแห่งหนึ่ง
เสียชีวิตด้วยการใช้เข็มขัดนิรภัย
ผูกคอตัวเองกับที่จับในตัวรถ
นอกจากนี้ภายในรถยังไปพบยากล่อมประสาท

คนขับรถคนขี่รถจักรยานยนต์รับจ้าง

มันผิดปกติทำไมถึงไม่จอดชิดขอบทาง
ทั้งที่ซอยนี้มันเป็นซอยที่ค่อนข้างแคบ
ก็เลยเดินลงไปดูปรากฏว่า
มองผ่านกระจกไปเจอศพค่ะ
รีบแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจกำลังตรวจสอบอยู่ในช่วงเวลานั้น
นางสาวสุพัตตาจันทวงทาอายุยี่สิบเจ็ดปี

เดินทางมาดูศพของสามีนะคะ
อยู่ในสภาพที่เศร้าโศกเสียใจร้องไห้ตลอดเวลานะคะ

บอกว่าเธอกับสามีอยู่ที่บ้านพักคนงาน

ทะเลาะที่ผู้ตายเนี่ยมักจะไปดื่มเหล้า

จริงแล้วทะเลาะกันเรื่องนี้เป็นประจำ

ผู้ตายขับรถออกจากบ้านไป
พยายามโทรตามทั้งคืน
แต่ไม่มีใครรับสายจนช่วงเช้า
เจ้าหน้าที่โทรมาบอกว่าสามีเสียชีวิตแล้วนะคะ

ส่วนสาเหตุเธอคิดว่าน่าจะมาจากการที่ตัวเองไปต่อว่า
ผู้ตายเป็นประจำนี่แหละทำให้สามีคิดสั้น
เบื้องต้นตำรวจจะนำศพของผู้ตายไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง

เพื่อสรุปหาสาเหตุการเสียชีวิตค่ะ